สถานการณ์เมื่อวานนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ

ก็คือสารรัฐมนูลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอนะครับ
ช่วงรอการวินิจฉัยคดีหุ้นไอทีวี

ยติของมติที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยบอกเป็นยติ

ค่ะดังนั้นก็ต้องดูทิศทางในอนาคต
ว่าหลังจากนี้ไปแต่ละพักจะมีท่าทีกันยังไงบ้าง
แต่ทีนี้คำถามก็คือวันนี้คุณพิธา

นี่นะครับเพียงแต่ว่าเข้าไปทำหน้าที่สอสอไม่ได้เท่านั้นเอง
นี่คือ ไอจีส่วนตัวของคุณพิธาริมเจริญรัตน์นะฮะชื่อตรงนี้นะครับ
ถ้าจะไปดูการโพสต์ที่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุด
วันนี้ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยังไม่มีใครเจอเลยนะฮะ
แต่คุณพิธาเนี่ยโพสต์เอาไว้นี่เป็นการโพสต์ครั้งสุดท้าย
คือเมื่อวานนี้เป็นคลิปวีดีโอของตัวเอง
ขณะเดินออกจากห้องประชุมรัฐสภา หลังได้พูดอำลาไว้
บอกจนกว่าจะพบกันใหม่ใช่ไหม อ่าแล้วเพื่อนสสก็ปรบมือให้กำลังใจกัน ค่ะ
นี่โพสต์เอาไว้นะฮะ นอกจากนั้นยังไม่มีการโพสต์อะไรอีกเลย นะครับ ค่ะ
นอกจากการแชร์ไอจีสตอรี่ ที่กลุ่มเพื่อนสนิทรวมถึงแฟนคลับเนี่ยส่งมาให้กำลังใจ
แล้วก็นี่นะครับที่คุณพิธา ได้ แชร์ไอจีสตอรี่
อันนี้เป็นการโพสต์ด้วยตัวเองนะครับเพื่อแสดงความเสียใจกับคุณป่านจิรวัตรตันทรัฐ
อดีตผู้สมัครสอสอพรรคก้าวไกลที่เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันนะครับ จากนั้นก็แชร์ ไอ จี Story ของแฟนคลับที่รวบรวมข่าวหน้าหนึ่งจากหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ
นี่นะฮะ พร้อมกับข้อความยอมรับ แต่ไม่ยอมแพ้
ตอนที่เดินออกจากห้องประชุมรัฐสภานะครับเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะฮะ
ถ้าจะดูก็คือช่วงเที่ยงวันนี้นะครับแต่ไม่ใช่การโพสต์เองเป็นการแชร์นะฮะ
ชื่อทิมพิธา เป็นคนละอันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับหลังจากโพสต์รูปอุ้มลูกสาวก่อนไป
ยังไม่พบการเคลื่อนไหวอะไรเลยนะครับ ถ้าจะดูจนถึงช่วง สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
แต่ถ้าจะถามว่าคุณพิธาไปที่ไหนอย่างไรบ้าง เมื่อคืนนี้นะครับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ประธานคณะก้าวหน้าอดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่ ซึ่งก็จะมีลักษณะเส้นทางคล้ายๆกันเลยนะฮะ
มีเรื่องหุ้นสื่อแล้วก็สารให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอนะครับ คุณธนาธรเมื่อคืนนี้นะครับ
รูปคู่คุณพิธานี่นะฮะ พร้อมกับมีข้อความบอกว่าค่ำคืนนี้มาให้กำลังใจคุณพิธา
หัวหน้าพักก้าวไกลหนทางยังอีกไกลขอให้เข้มแข็งนำพี่น้องประชาชนไทยสู่อนาคตอันสดใสต่อไป
ส่วนวันนี้ไม่มีใครเจอคุณพิธา แต่มีคนเจอคุณธนาธร ใช่ค่ะ
นี่ฮะคุณธนทรวันนี้ไปประชุมกับทีมคณะทำงานของคณะก้าวหน้า
นักข่าวก็เลยนี่เจอตรงนี้ก็เลยถามนะฮะว่าเออตกลงได้ให้กำลังใจคุณพิทาอย่างไรบ้าง
คุณธนทรบอกเรียบร้อยดี พอถามว่าคุณพิธากำลังใจดีไหม
คุณธนทรนี่ยกนิ้วโป้งแบบนี้นะฮะพร้อมกับบอกว่าเยี่ยม
นักข่าวก็เลยแซวต่อฮะตะโกนแซวต่อบอกขอหนึ่งเพลงสำหรับสถานการณ์การเมืองตอนนี้ได้ไหม
ขอเพลงเหรอคะ เพราะคุณธนทรเนี่ยเขาบอกเป็นตัวตึงของทางคณะก้าวหน้า
หรือว่าอนาคตใหม่หรือก้าวไกลมาก ขึ้นเมื่อไหร่ล่มเมื่อนั้นเหมือนกัน ค่ะ
คุณธนทรถึงก็บอกโอ้โหร้องโอ๊ยเบาเลยพอขอเพลง

ถ้าจะดูว่าคุณพิธาไปไหนเนี่ย
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับ
น่าจะบอกได้นะครับเพราะว่าคุณชัยธวัฒน์บอกว่าเมื่อคืนนี้
ได้คุยกับคุณพิธายืนยันว่าสภาพจิตใจคุณพิทายังดีอยู่นะครับ
เพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็โอ้โหตั้งแต่หาเสียงตั้งแต่เลือกตั้งนะฮะ
หลายสิ่งหลายอย่างยังไม่ได้พักผ่อนเลย
ช่วงนี้ก็เลยขอเวลาไปพักผ่อนกับลูกสาวที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำงานวันเสาร์ อ่า

ก็วันเสาร์เดี๋ยวจะกลับมาทำงานเลขาธิการพักบอก
หัวหน้าพักขอไปพักผ่อนที่เชียงใหม่ก่อนวันสองวัน
ก็เลยยังไม่ได้มีใครได้เห็นท่าทีของคุณพิธา
หรือว่าคุณพิธาก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับใครที่ไหนนะคะ